อยู่กันทุกคน เขาเห็นมีไปกันหลายๆคน ไป ด้วยใช่ใช่ครับไป ไปมา
ไม่ปรากฏตัวในรูปเป็นคนถ่าย เอ่อผมว่ามันก็ไอ้
ที่ปรากฏตัวในรูปไหมผมว่ายังยังไม่อยากปรากฏ ยังไม่อยากปรากฏ
มันเพิ่งมีข่าวเรื่องดราม่าอะไรมานิดหน่อยก็เลยยังไม่อยากไปกด
แต่จริงๆมันเป็นแผนที่เคย plan ไว้แล้วแล้วก็มีเพื่อน

แต่จริงๆแล้วคือมีภาพร่วมเฟรมใช่ไหมคะพี่เกแต่แค่ไม่ได้ลง เออมีไหมเหรอก็มีบ้างเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ เขาก็บอก
คือผมเชื่อว่ามันก็เป็นการที่คุยกันตั้งแต่แรกแล้วแล้วก็เพื่อนๆก็เข้าใจเพราะว่ามัน เพิ่งมี คือการลงรูปไปหรืออะไรเงี้ยมันทำให้เกิด เรียกว่าอย่างที่บอกที่เป็นข่าวมันมีเรื่องของความดราม่าของคนที่เห็นและอาจจะรู้สึกว่าไม่ชอบหรืออาจจะรู้สึกเห็นด้วยอาจจะรู้สึกเฉยๆอะไรเงี้ยมันก็มีหลากหลายจนก่อนหน้านี้มันก็เลยมีดราม่าก็เลยพอเรา
ที่อยากตอบก็อยากจะให้มัน ไปในจุดที่ทุกคนได้ยินแล้วแบบ สบายใจ
แล้วก็รู้สึกว่าเราก็ตอบจากใจเราให้มากที่สุด
ใช่คือคือเราคิดว่ามันมันออกมาจากความรู้สึกเราจริงๆอะ
แต่บางทีการเราต้องมีสติมากนะในการเรียบเรียงคำพูดหลายอย่าง
เพราะว่าบางทีพูดอะไรออกไปแล้ว คนอาจจะไปตีความผิด
พูดถึงอันนั้นเยอะพูดถึงอันนี้น้อยหรือว่า ไม่เข้าใจอะไรอย่างนี้
คืออย่างที่บอกว่าหลากหลายคนก็หลากหลายความคิดเห็น
ซึ่งผมก็อยากจะสื่อในความรู้สึกของเราให้ดีที่สุด
คือในความรู้สึกผมถ้าเกิดพูดถึงเรื่องลงรูปต้องต้องพูดก่อนว่าทุกวันนี้เหมือนแบบโซเชียลมันแทบจะเป็นส่วนหนึ่งของการใช้
ชีวิตแล้วเนาะแต่คราวเนี้ยมันก็อยู่ที่แต่ละคนเหมือนกันว่า อยากจะใช้โซเชียลไปในทิศทางไหน หรือว่าเราถนัด การใช้โซเชียล
ไปในทิศทางไหนผมเองอะผมชอบเล่นกีฬามั่งผมก็ลงรูปผมลงรูปทำงานเรื่องบางอย่างเราเราไม่ได้ชอบ
จะลงอยู่แล้วเราก็อาจจะไม่ได้ลงเชื่อว่าสไตล์แต่ละคนก็แตกต่างกันไปอะไรอย่างเงี้ย

มันก็มีส่วนหนึ่งนะคือเราต้อง balance ให้ดีเราต้อง balance ให้ดี
แล้วก็ เรียกว่าภาพที่มันจะออกมาอะไรอย่างนี้
ถ้ามันไม่ได้เป็นอะไรที่มันมันไม่ดีอะ
เราก็ไม่ได้ซีเรียส อ่า ใช่แต่ว่าแต่ว่าเราก็จะคิดเยอะนิดนึง อืม อย่างใน
อย่างในทริปความสนุกหรือความแบบว่าเป็นกันเองมันลดน้อยลง
ที่เราจะต้องมานั่งระวังเรื่องพวกนี้ เอ่อมันก็มีบ้างนะ
แต่ว่าสำหรับผมเองผมจะมีมาตรฐานส่วนตัวอยู่
ถ้ามันมีบ้างจนจน เซ็งมากซีเรียสมากหรือว่า
หรือว่าเครียดมากอะไรเงี้ย เราก็เราก็จะต้องถามตัวเองแล้วว่ามันเป็นยังไง
แล้วก็มันเกิดอะไรขึ้นบ้างอันนี้ก็ต้องก็ต้องคุยกับตัวเอง
ถ้าสมมติมันเกิดกรณีคนแอบไปแชร์ภาพหรืออะไรอย่างเงี้ย ออกมาในโซเชียล คือ
คือถ้าเกิดว่ามันมีคนแอบไปแชะภาพเนี่ยมันเป็นสถานที่ที่แบบไปกินข้าวหรืออะไรเงี้ย
ผมก็คงแบบมันก็ไม่ได้ซีเรียสมากอะมันก็เป็น มันก็เป็นในโอเคเดี๋ยวนี้คนทุกคนมีโทรศัพท์หมดอะไรเงี้ย
มันก็มีมีสิทธิ์เป็นไปได้ แต่แต่ประเด็นเนี่ยคือไม่อยากให้เกิดดราม่าแค่นั้น ก็คือเตรียมใจพร้อมรับ
คุณหมอเขาโอเคไหมพี่ในฐานะที่เราเออเราเป็นผู้หญิงเราคบกันแต่เรามีลูกกับแฟนเราไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
คือผมว่าส่วนหนึ่งมันก็ต้องเป็นความเข้าใจและอีกส่วนหนึ่ง มันก็เป็นการที่จะต้องให้เกียรติกันด้วย
ในเรื่องของหมายถึงว่า ผมก็จะเข้าใจเขาในส่วนหนึ่ง เขาก็ต้องเข้าใจผมในส่วนหนึ่ง
อันนี้มันเป็นเรื่องของคนสองคนที่เราจะต้องปรับแล้วก็ต้องต้องจูนกันเพราะว่าผมว่ามันก็ มันก็เป็นการเรียนรู้
สนุกไหมคะทริปนั้น สนุกไหมคะ อะไรนะฮะ
เออ คือ มันไม่อยากให้มีดราม่าแต่ถามสนุกไหมก็ก็ดีได้ได้พักผ่อนนิดหน่อย
ครับผม ใช่ใช่เพราะว่านานๆได้พักไหมก็เออแต่มันก็ไปแป๊บเดียวอะไรเงี้ยครับ ถือเป็นแบบนานๆได้พักเลย
แต่ว่าเป็นไปได้คือผมก็ชอบแบบว่า อยากไปเที่ยวไกลๆแต่ว่าอันนี้แล้วแต่ว่าจะไปกับใคร
อาจจะไปคนเดียวอาจจะไปกับเพื่อนหรืออะไรอย่างงี้ จริงๆได้มีโอกาสไปเที่ยวอย่างนี้กับเขาบ้าง โอ้ยครั้งแรก ฮะ ครับผม จริงเหรอ หลังเกิดดราม่าพี่เกดได้พูดคุยกับแฟนคลับบ้างไหมคะ
พูดคุยนะพูดคุยก็อย่างที่บอกว่าจริงแล้วแบบ ไม่อยากให้เกิดดราม่าจริง
แต่ว่าก็ต้องพูดก่อนว่าผมเองก็เข้าใจทุกฝ่ายเลย อย่างที่มันเกิดดราม่าขึ้นมา
บางทีเราเหมือนแอคหลุมอะนึกออกไหมเราไม่รู้ว่าว่าว่าเขาเป็นใครอะไรอย่างเงี้ย
ถามว่าถ้าเราจะมาคิดต่อว่า เขาเป็นใครนะเขาเป็นคนที่ ไม่รู้จักเรา
แต่ว่าติดตามผลงานเราแล้วอยู่เข้ามาพูดแบบนี้
ผมว่าส่วนหนึ่งอันนี้ที่เคยคุยกับน้องๆแฟนคลับที่สนิทกัน
มันก็ทำร้ายความรู้สึกพวกเขาตรงที่ว่าแบบพวกเขาไม่ได้ทำ
แต่ว่าภาพที่ออกไปกลับกลายว่ามีคนมาว่า ติ่งเป็นแบบนั้นแบบนี้
อย่าไปสนใจอะไรอย่างนี้อันนี้ผมพูดผมพูดแทนในส่วนของความรู้สึกของทุกคน
เพราะว่าก็ไม่มีใครรู้นะว่าแฟนคลับของผมเขาทำอะไรให้ผมบ้าง
อย่างเช่นแบบเหมือนงานฟุตบอลช่องสามเงี้ย เราก็ต้องมาตากแดดร้อนๆมารอ
ซึ่งผมเห็นในส่วนนี้ของทุกคนผมก็เลยก็เลยแคร์เขา ก็เลยอยากจะบอกว่าสำหรับคนที่ไม่รู้แล้วแบบมาพิมพ์ดราม่าอย่างเงี้ย
อยากให้เขาแบบนึกนิดนึงอะอยากให้เห็นใจในสิ่งที่คุณจะนึกนิดนึงบางทีคุณอาจจะเห็นด้วยในสิ่งที่มันเกิดขึ้นแต่ก็ไม่อยากให้คุณจะต้องไปว่าคนอื่นเขาไม่ดี
อะไรเงี้ยอืม เกรทได้มีการเคลียร์พูดคุยกับแฟนคลับ สวัสดีครับ อะไรนะฮะ เอ่อได้มีการพูดคุยกับแฟนคลับเลยจริงๆ คือพูดได้พูดคุยกับแฟนคลับจริงๆได้พูดคุยเพราะว่าเป็นเป็นกลุ่มคนที่เราแคร์เนาะอันนี้พูดถึงแบบคนที่มาเจอกันบ่อยๆเลยอะไรเงี้ย
ก็ได้มีการพูดคุยกันบ้างบางคนอาจจะเข้าใจผิดเราบ้างในบางเรื่องหรือว่าอาจจะรู้สึกว่าตรงเนี้ยเขาก็รู้สึกน้อยใจที่มีคนมาว่าเขาอะไรเงี้ยอันเนี้ยก็ต้องพูดคุยพูดเคลียร์ไปเพราะว่าจริงๆแล้วบางอย่างอย่างที่บอกว่าโซเชียลบางทีมันควบคุมไม่ได้อะ แอคหลุมบ้างอะไรบ้างโดยที่แบบเราไม่รู้ว่าเขาเป็นใครอะถ้าบางอย่างพอมันไม่รู้จริงๆอะถ้ามันทิ้งได้เร็วอะมันก็จะดีอันนี้พูดถึงตัวเองด้วยเหมือนกันเพราะว่าบางทีอะไรแบบนี้มันก็ทำให้เราแบบ อืมเครียดเหมือนกันอะไรเงี้ย

คิดว่ามันเป็นการถามว่าโอเคไหมอันนี้ก็ต้องค่อยๆเรียนรู้พูดคุยกันไปครับผม อืมยังยังยังทริปต่อไปอาจจะเป็นทริปของตัวเอง ครับผม โอเคขอบคุณนะครับ มีทริปต่อไปนะคะ เออโอเคค่ะ